เกิดขึ้นที่สะพานข้ามแยกหลักสี่เมื่อคืนที่ผ่านมา
เป็นเหตุการณ์ที่มอเตอร์ไซค์วิ่งแล้วก็ไปพุ่งอัดก๊อปปี้
ท้ายรถบรรทุกสิบล้อท้ายที่สุดคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสนทุ่งสองห้องพร้อมด้วยแพทย์เวร
โรงพยาบาลภูมิพลแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย

เป็นสะพานข้ามแยกหลักสี่มุ่งหน้าบางเขน
คือเลยทางขึ้นมาประมาณสักยี่สิบเมตรได้ค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเองก็ต้องนำอุปกรณ์เครื่องตัดถ่าง

ผู้เสียชีวิตคือนายเสมียนหลวงจันทร์อายุ สี่สิบสี่ ปีนะคะ
เป็นชาวขอนแก่นอัดติดอยู่กับท้ายรถบรรทุกสิบล้อ
แล้วพอนำออกมาคือเจ้าหน้าที่เขาอธิบายว่าสภาพศพ
นั่งคล่อมอยู่บนรถจักรยานยนต์หงายหลัง
แล้วมีบาดแผลแตกที่บริเวณกลางหน้าผาก

จากการตรวจสอบกระเป๋าสะพายข้างของผู้ตาย
ก็เจอเอกสารประจำตัวเจออุปกรณ์ช่างไฟฟ้าบางส่วน
เจ้าหน้าที่ก็เก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
จากการสอบสวนคนขับรถบรรทุกคือนายสันติโทนทองอายุ สี่สิบ ปี
ก็ให้การว่าเมื่อคืนนี้เพิ่งเสร็จจากงานบรรทุกดิน
เพื่อเอาไปถมในซอยแจ้งวัฒนะซอยห้า

แล้วตอนเสร็จงานแล้วเนี่ยก็ขับรถขึ้นสะพานข้ามแยกจะ
จะตีรถเปล่ากลับบ้านแถวรามอินทรา
แต่ว่าตอนนั้นขับรถขึ้นสะพานทางเลนซ้าย

ได้ยินเสียงเสียงโครมที่ท้ายรถ
ตอนแรกคนขับรถบรรทุกนะยังคิดว่าเป็นรถเก๋ง

แต่ลงมาดูปรากฏว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์

คนขับรถบรรทุกบอกว่าโอ้โหตอนนั้นเข่าอ่อนเลย
ทำอะไรไม่ถูกรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำพยาน

แล้วเดี๋ยวจะมีการสรุปสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้
ส่วนผู้เสียชีวิตที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค
ก็ได้นำศพส่งพิสูจน์ที่นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพล
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะคะ
เส้นตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ามีเรื่องของการก่อสร้างด้วย
เขาเบี่ยงเลนเขาปิดถนนอะไรนะครับ